เขาแชร์คลิปว่าคุณลุงคนนึงเนี่ย
มากระโดดขวางหน้ารถมอเตอร์ไซค์
แล้วมีการถืออาวุธถือมีดเนี่ย

คุณลุงเนี่ยยังอ้างว่าผมรู้จักผู้กำกับ

คือรู้จักสารวัตรผู้กำกับแล้วมีการ

มันเกิดอะไรขึ้นขู่อะไรกันขึ้น

เนี่ยคลิปเหตุการณ์ที่จะเอาให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ฟันผมนะครับ ทำไมครับ ทำไมครับ มาดิ อยู่ไหนว่าบอกไอ้ยานะเดี๋ยวกูจะไปยิงบ้านมัน ไปเรียกมาเลยสารวัตรอะกำกับอะ เขามาบ้านกูทุกคืน มึงโดนตำรวจแน่ อ่าเนี่ยคุณผู้ชมก็จริงๆก็มีอารมณ์กันทั้งคู่
ฝ่ายคนที่ถ่ายคลิปเขาก็เป็นคู่กรณีที่เขาขี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ

แล้วก็คุณลุงถือมีดเสื้อสีขาวนั่นน่ะ

ซึ่งเขาก็บอกนะบอกว่าอย่าขี่มอเตอร์ไซค์
วิ่งเข้าไปในซอยบ้านเพราะว่าส่งเสียงดังคุณลุงบอก
แต่ทีนี้คุณลุงก็โมโหด้วยไงจะเอามีดไล่ฟัน
คนที่ถ่ายคลิปก็เถียงกันไปเถียงกันมา
แม้ว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาจะขอให้คุณลุงวางมีดลง
แล้วก็มีการบอกเชิงขู่ว่าถ่ายคลิปเอาไว้หมดแล้ว
ฝ่ายลุงก็บอกด้วยบอกว่าก็รู้จักสารวัตรรู้จักผู้กำกับ
คลิปนี้มีการโพสต์ในโลกโซเชียลระบุข้อความนะคะ
บอกว่าคนเราใจคอขับรถมาเบากระโดดขวางเอามีดไล่ฟัน
เราไม่ได้กลัวนะคุยใหญ่โตบอกรู้จักผู้กำกับสนบึงกลุ่ม
บอกจะเอาปืนมายิงยันบ้านขู่พยายามฆ่า

คนที่โพสต์นี้ก็คือคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ
พอคลิปนี้มันแชร์ออกไปคนแสดงความคิดเห็นเพียบเลยนะคะ
คนนึงเนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเขาก็มาแสดงความคิดเห็น
ก็ระบุบอกว่าต้นเหตุเกิดจากน้องแฟนขับรถผ่านบ้านเขา
เขาคือคุณลุงนะบ้านลุงเนี่ยอยู่ทางเข้าซอย
แล้วรถเข้าออกทางนั้นได้ทางเดียว
น้องแฟนเนี่ยเขาซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสอง
บางทีลูกค้าก็มาลองรถบ้างก็ต้องขับผ่านหน้าบ้านลุง
ลุงก็เลยไม่พอใจหาว่าไปเบิ้ลเครื่องหน้าบ้าน
แต่จะให้ทำยังไงทางเข้าบ้านมันมีทางเดียว

อันนี้เขาไปโพสต์อธิบายในคอมเมนต์นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวก็ได้ติดต่อเจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
แถวถนนเรียบด่วนรามอินทา
ก็ยอมรับว่าเคยมีเรื่องกับคุณลุงมาก่อนหน้านี้
ทีนี้พอได้จังหวะที่คนที่เขาถ่ายคลิป
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ลุงก็โบกรถแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์
ตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ